ไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่เกมระหว่างบุรีรำนะครับ

รับอย่างดีเกาก็คุมหลังบ้าน
แดนกลางมีรัตนากรจับคู่กับพีรดลแดนหน้านะครับก็มีไมคอนกับโรซ่านะครับ
ก็จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในรายของอิรฟานดอเลาะเนี่ย
หวังจะเบียดพื้นที่วิงแบ็คซ้ายคืนจากปียพลผานิชกุล
ส่วนเชียงใหม่ยูของทางโค้ดอ่านสุรพงษ์คงเทพก็พาทีมนะครับ
มีสองแต้มจากสองเกมยานิกโบลี่ต้องลุ้นเบียดตัวจริง
จากทางเมวินเดอร์ลูแล้วก็ทวินบุสมบัติหลังเกมล่าสุดเนี่ย
เสมอสุพรรณไป สองสอง เป็นแค่สำรองส่วนกรกฎวิริยะอุดมสิริ
จะกลับมาเยือนถิ่นเก่าเป็นครั้งแรกหลังจากย้ายไปร่วมทีม
ในช่วงจบฤดูกาลที่ผ่านมา ผู้จัดการทีมของสโมสรเชียงใหม่
ก็บอกนะครับว่าเหล่านักธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่
เนี่ยพร้อมจะอัดฉีด แต้มละสามแสนบาทนะครับ ครับ
หากสามารถชนะได้รับทันทีเลยหนึ่งล้าน
คู่นี้ก็เตะกันนะครับเป็นคู่สุดท้ายของวันนี้
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ก็โปรแกรมอีกสามคู่นะครับ
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับการท่าเรือ เอฟ ซี พบขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ
ส่วนหกโมงอีกสองคู่ก็คือสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
พบกับราชบุรีมิตรผลอีกคู่หนึ่งก็คือชลบุรี เอฟ ซี พบหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี นะครับ
ก็ติดตามกันได้นะครับฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง
ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็เปิดเผยความร่วมมืออย่างเป็นทางการ
ด้วยการจับมือเป็นพันธมิตรกับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับ
ทีมดังในศึกเจลีกญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการนะครับ
โดยนายรณฤทธิซื่อวาจานะครับผู้อำนวยการเมืองทองก็เปิดเผยว่า
การร่วมมือกันในครั้งนี้จะช่วยให้ช่องว่างทั้งสองทีมใกล้กันมากขึ้น
ซึ่งทางอุระวะพร้อมจะสนับสนุนทั้งในและนอกสนาม
มีโอกาสที่จะได้เห็นนักเตะของอุระวะมาเล่นให้เมืองทองนะครับ
รวมทั้งอาจได้เห็นนักเตะของเมืองทองไปสวมเสื้ออุระวะด้วย
เช่นเดียวกับเยาวชนที่อาจแลกเปลี่ยนการส่งไปซ้อมกันนะครับ
มีโอกาสที่ทีมโค้ชจะได้ปรับโครงสร้างด้านเทคนิคในการเรียนรู้จากอุระวะนะครับ
มีการแลกเปลี่ยนโค้ชแล้วก็อุระวะเรสอาจจะมาเล่นที่สนามของเมืองทองด้วย
หรือเมืองทองก็จะอาจไปเตะที่ไซตามะนะครับ
สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของเมืองทองนะครับ
ก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรีนะครับ
ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ปิดท้ายกันนะครับที่เรื่องราวของฟุตซอลทีมชาติไทย
โค้ชหมีรักพลสายเนธงามก็บอกว่าการเจอกับทางหมู่เกาะโซโลมอนเนี่ย
เงื่อนไขเดียวต้องชนะเพื่ออันดับสามที่ดีที่สุดนะครับ
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าอีกคู่หนึ่งถ้าเกิดว่าโปรตูเกต
ดันชนะโมโรโคมากกว่าที่ไทยแพ้ไปนี่นะครับ
ก็ทำให้เรามีโอกาสเป็นที่สองได้เหมือนกัน
แต่เราก็ต้องยิงทางโซโลมอนให้เยอะไว้ก่อนนะครับ
ก็มีการเน้นนะครับเตรียมความพร้อม
แล้วก็แน่นอนทุกคนนะครับมีสมาธิในการเล่นมากขึ้น
แล้วก็หมู่เกาะโซโลมอนเนี่ยเป็นผู้เล่นสูงใหญ่
แข็งแรงหลายคนเกมลุกก็รวดเร็วเหมือนกัน
ส่วนนักเตะไม่มีใครบาดเจ็บ
นอกจากสุภวุฒเถื่อนกลางที่มีอาการตึงเพียงแค่เล็กน้อย
เกมนี้นะครับของทีมไทยกับหมู่เกาะโซโลมอน
แข่งขันสิบเก้ากันยายนวันพรุ่งนี้
เวลาสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ
และทั้งหมดนะครับก็คือข่าวกีฬาในช่วงเย็นวันนี้